ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องราวของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ก็ยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องทำให้หลายอีเวนต์กีฬาต้องยุติไป
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือการแข่งขันกีฬาที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนด้วย
เรืออากาศโทชาลิตวงประเสริฐรองประธานและเลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเดิมที่ปฏิทินการแข่งขันประจำปี สองพัน
ที่ประเทศจีนในประเภทในร่มสามรายการหลัก
เริ่มจากสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียวันที่สองถึงสิบพฤษภาคมที่เมืองเทียนจินนะครับ
เยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มิถุนายนที่เมืองฉงชิ่ง
แล้วก็วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียตะวันออกวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า กรกฎาคมที่เมืองชางเจียงกังนะครับ
รอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศในเดือนมิถุนายนซึ่งเดิมทีเนี่ยกำหนดการแข่งขันสนามที่เมืองอู่ฮั่นนะครับ
แต่จากสถานการณ์ล่าสุดอาจจะต้องหาประเทศอื่นเข้ามาทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
จึงมีค่อนข้างสูงนะครับเบื้องต้นเนี่ยจะมีการประชุมหาทางออกที่โรงแรมอโนมา

เริ่มจากประเภทชายหาดวันที่หกกุมภาพันธ์
แล้วก็ประเภทในร่มวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับ